ส้มตำปลาร้าได้ไหม เยี่ยม

ส่วนอาจารย์ไพรวัลได้ไหม

เขาบอกว่าส้มตำเขาสุดยอด
แล้วปลาร้าร้านนี้เนี่ยเด็ดสุดเป็น

ลองไปดูฮะ
ไม่ได้โฟกัสตอนตักเลย

อ๋อโปรตีนนี่เอง

วงกันชัดหนอนนั่นเองฮะ

ส้มตำเจ้าประจำเจ้าอร่อยที่คุ้นเคย
พี่ปูปลาร้าครกแซ่บนัว

คนนี้ที่ไปซื้อส้มตำเนี่ยแล้วเห็นแล้วถ่ายมา
แบบนี้กินไหม ใครบอกก็ไม่เหลือสักคำ กิน กินไม่กินหรอก เฮ้ยกินหมดเลยเหรอฮะ
แต่เขาก็บอกว่าแต่กินเสร็จก็เข้าห้องน้ำบ่อยหน่อยนะ
ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถ่ายมาหรือเปล่า

ปลาร้าบางร้านเนี่ยนะส้มตำปลาร้ามันไม่ได้เหมือนกันทุกร้านนะครับ
บางร้านเนี่ยตำออกมาเราก็กินก็งั้น
บางร้านเนี่ยหอมหอม จริง
ติดใจปลาร้าเขาใช่ไหมปุ้ย ใช่ค่ะ
ร้านไหนก็หอมก็ไปนะฮะ
ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
ด้วยโปรตีน เออ ฮะพัก